ดิฉันมาพร้อมกับพายุโซนร้อนซิลากูนะคะที่
คุณผู้ชมพายุอันนี้นะคะพายุลูกนี้เป็นพายุโซนร้อนลูกแรกค่ะ

ส่งผลให้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศเรานะคะ
มีฝนตกหนักจนเกิดภัยทางธรรมชาตินะคะ
ส่วนคลื่นลมก็แรงตามไปด้วยคุณผู้ชม

เพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ

พบว่าพายุโซนร้อนซินลากูจะเคลื่อนตัวไปทางเหนือนะคะ
แล้วก็อาจจะไปรวมตัวกับพายุลูกอื่น
ซึ่งก็ต้องจับตาในระยะต่อไป
แต่ถึงแม้ว่าพายุจะพัดไปแล้วแต่ฝนยังไม่ไปไหนค่ะ
ประเทศเรายังมีฝนตกจนถึงกลางสัปดาห์คุณผู้ชม
ส่วนการช่วยเหลือนะคะประชาชนพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยพิบัติจังหวัดเลยนะคะคุณผู้
เพราะว่าในระยะนี้ถึงแม้ฝนจะตกลดน้อยลงนะคะแต่ฝนตกทุกวันค่ะ

คุณผู้ชมสังเกตเห็นได้นะคะว่าคลื่นลมแรง
นอกจากนี้นะคะเมฆยังเป็นสีครึ้มแบบนี้ค่ะ
โดยฝนจะตกร้อยละ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องในระยะนี้นะคะ
ต้องระวังคลื่นลมแรงแล้วก็ฝนตกหนักเอาไว้ด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ